คุณผู้ชมฮะพาไปกินกันบ้างดีกว่า
ใครที่ชอบกินข้าวเหนียวมูลบ้าง

หรือบางคนก็เป็นหน้ากลอยหน้าสังขยาหน้าปลาแห้ง

หน้ากระฉีกหน้ากระฉีกก็คือมะพร้าว
ที่เอาไปผัดเอาไปคั่วกับน้ำตาลปี๊บนะครับ

แต่ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมไปกินนี่ฮะ
ข้าวเหนียวมูลหน้าแกงกุ้ง

เดี๋ยวพาไปดูว่าหน้าแกงกุ้งรสชาติเป็นยังไง
คือไม่เผ็ดมากแต่เป็นแกงกะทิไงคุณ
มันก็จะออกหวานนิดเผ็ดหน่อย
เวลาจะกินนะก็ราดเข้าไปที่ข้าวเหนียวมูลนะฮะ
ข้าวเหนียวหน้าแกงกุ้งร้านพี่ไก่
พี่ไก่ก็คือคุณสุนีอุรานุวัฒน์นะฮะ

พี่ไก่บอกนี่สูตรโบราณเลย
ใครไม่เคยกินต้องมากินที่นี่นะฮะ
เป็นสูตรโบราณเจ้าอร่อยของเมืองสงขลา

ขายบริเวณสี่แยกถนนพัทธลุง
ตัดถนนนางงามเขตเทศบาลนครสงขลา
ลูกค้ามาเหมามาซื้อไปเยอะเลยนะครับ
พี่ไก่บอกว่าวิธีการทำแกงกุ้งนั้น

เป็นกุ้งสดมีคุณภาพเอามาทำ
เนื่องจากเนื้อกุ้งเวลาสดแล้วมันอร่อยไงคุณ
มันมีความหวานด้วยนะฮะไม่มีกลิ่นคาวของอาหารทะเลนะฮะ
แล้วก็เครื่องแกงต่างพี่ไก่ปรุงเอง

ทำให้ลูกค้าติดใจในความสดใหม่แล้วก็ในรสชาติด้วยนะครับ
นอกจากนี้พี่ไก่ก็ยังมีข้าวเหนียวมูลหน้าปกติ
คือหน้าสังขยาหน้ามะพร้าวหรือหน้ากระฉีกเนี่ยนะฮะ

ส่วนข้าวเหนียวมูลก็มีให้เลือกนะครับ
หลายสีทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวเหลืองนะฮะ
ทุกหน้าขายราคาห่อละสิบห้าบาท
หากจะให้ใส่สามหน้าโอ้โหใส่เข้าไปเยอะเลยนะฮะเผื่อ
คนอยากกินแบบว่าข้าวเหนียวมูลห่อเดียวแต่ว่ามีรสชาติหลากหลายเนี่ย
ก็ขายห่อละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ
คิวลูกค้าเนี่ยโอ้โหลูกค้ามาต่อคิวล้อมรถกันรอซื้อกันเยอะขนาดนี้นะฮะ
ลูกค้าที่มาซื้อนอกจากจะเป็นคนในพื้นที่แล้วนะคุณ
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่สงขลาเนี่ย
ก็ตามจากรีวิวแล้วก็มาซื้อมาชิมกันนะครับ
บอกว่าข้าวเหนียวมูลร้านพี่ไก่อร่อยจริง
แล้วก็มีความแปลกด้วยโดยเฉพาะแกงกุ้งเนี่ยนะฮะ
ข้าวเหนียวมูลร้านนี้นะครับเปิดขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์ฮะ
ขอพักนิดหนึ่งเตรียมข้าวเตรียมของไปซื้อของมา
แล้วก็จะเริ่มขายในเช้าวันจันทร์นะฮะตั้งแต่เก้าโมงเช้า
แต่ว่าจริงแล้วสักประมาณสิบเอ็ดโมง
พี่ไก่ก็เก็บโต๊ะแล้วนะพับโต๊ะแล้วนะคือขาย
แสดงว่าขายดีมากเลยนะคะเนี่ยอยากทานเลยอะ
มาเลยอะไรนะคะข้าวเหนียวมูลหน้า หน้าแกงกุ้ง
เดี๋ยววันหลังจะถ้าหาโอกาสไปได้จะไปทาน